สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
แกเป๊ะๆเอาลอตเตอรี่มาเลย มันก็หยิบลอตเตอรี่มาหมด ฉันก็คลี่ลอตเตอรี่ดู เฮ้ย มันมีสี่สองหกหนึ่งสองหกสองสองหกห้าสองหกหกสองหกแต่ไม่มีเจ็ดสองหกฉันก็ถามว่าอีดำเจ็ดสองหกไปไหนล่ะทำไมไม่มีเรารวมมันก็
เขียนในเขียนว่าอาจารย์ปรีชาสองพันสอง ฉันก็บอก เออ
เฮ้ยสองพันสองทำไมไม่มีเลขเจ็ดสองหกล่ะมันก็หยิบ
ลอตเตอรี่มาเป็นมัดเลยเลขชุด มันก็คลี่คลี่ไปก็ไม่
เจอเจ็ดสองหก พอไม่เจอเจ็ดสองหกมันก็บอก
ฉันว่าเอ๊ะกูเอามาให้แล้วนะว่าแต่ทำไมหาไม่เจอ
ทีนี้ฉันก็บอกว่าอ้าวเอาจะได้เจ็ดสองหกอย่างมัน
เราหาไม่เจอว่าตัวเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลัง
มารุมซื้อนะ เดี๋ยวตัวเองไปซื้อของตลาดนัดก่อน
เดี๋ยวกลับมาเอาพอกลับไปหามันเนี่ยมันบอกว่าอาจารย์
อาจารย์เอาไปแล้วนะ ไม่มีหรอกที่หนูอะ จะบอกอะ
กูยังไม่ได้รับจากเองเลยนะจะมีได้ยังไงหนูให้
อาจารย์มาแล้ว ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าบ้านว่าไม่ได้
ให้ มันก็ยืนยันว่าให้แล้วฉันบอกก็สรุปว่าเอา
สรุปอาจารย์ยังไม่ได้ก็แล้วกัน แต่ในไลน์นะมีมันก็
โทรหาฉันตั้งแต่เมื่อวานแล้วร้องไห้ร้องห่มว่า
อาจารย์หนูจะติดคุกไหมเนี่ย ติดแน่ถ้าอาจารย์แจ้งความ
เพราะฉะนั้นอีดำเนี่ยเป็นจำเลยคนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรอบล่าสุดที่เราคุยกันเนี่ย
ก็คือเมื่อวันที่สี่นะคะเพราะว่าเป็นวันที่มีการ
ไต่สวนกรณีที่ทางครูปรีชาจะยื่นฟ้อง คุณลุงจรูน
เองนะคะหลังจากที่ตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องแล้วก็
ส่งต่อให้อายการ แต่ว่าวันนั้นยังไม่จบเพราะว่า
ต้องมีการไต่สวนเพิ่มเติมช่วงปลายเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้จริงแล้วมันมีวันแทรกอีกวันหนึ่งก่อนจะถึง
ปลายเดือนคือวันที่สิบเอ็ดค่ะคุณผู้ชมแต่ข่าวอาจจะมี
ค่อนข้างเล็กน้อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะวันที่
สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาศาลท่านสั่งจำหน่าย
คดีเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องรอว่าการไต่สวนที่เกิดขึ้น
ไปเมื่อวันที่สี่มิถุนายนนั้นจะออกมาเป็นอย่าง
อะไรอ่าดิฉันไม่รู้ในแนวกฎหมายค่ะว่าอะไรพ่วง
อะไรบ้างอะไรเกิดอะไรแล้วจะไปเกิดอะไรต่อคดีอะไรบ้าง
รื้อฟื้นกันใหม่อีกทีเพราะว่าคงต้องสู้กันยิบตาเลยนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงวันสองวันนี้ก็มีเนื้อหาใหม่มา
ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายจะถูกใช้ในการพิจารณาคดีใน ในศาลหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ถูกปล่อยออกมาจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะก็เป็นยี่สิบเจ็ดนาทีล่าสุด ที่เป็นบทสนทนา
แล้วเนื้อหาของบทสนทนาก็น่าสนใจ แน่นอนว่าหนึ่งเสียงที่ถูกปล่อยออกมาในคลิปเสียงที่ว่า
ก็ถูกต้องสงสัยว่าเป็นครูปรีชา แล้วเอาเข้าจริงๆถ้าฟังในบทสนทนาเนี่ยมีการพูดถึงชื่อนี้นะครับ
ประมาณว่ามีการเอ่ยอ้างถึงชื่อนี้ด้วยตัวหนึ่งในคนพูดเองด้วยซ้ำไปนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงคนแวดล้อมซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องนี้
การพูดถึงแม่ค้าชื่อนั้น ยี่ปั๊วชื่อนี้ มีญาติชื่อนั้น มีพี่น้องชื่อนี้คือเรื่องนี้อะค่ะ
แต่เราก็ต้องใช้ว่าเสียงเหมือนเสียงคล้ายก่อน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือเดี๋ยวฟังด้วยกันในท่อนสำคัญสำคัญนะคะ
แล้วก็เราฟังแล้วสิ่งที่เราฟังเนี่ยจะสามารถบอกผลได้เลยหรือไม่ไม่ทราบ
เพราะนั่นเป็นอำนาจของศาลจะถูกใช้ในศาลหรือไม่คิดว่าคิดว่านะคะคิดว่าอาจจะไม่
แต่ถ้ามีความชัดเจนแบบนี้คำถามคือว่าสารท่านสามารถเรียกได้ไหม
วันนี้คนที่จะตอบทั้งหมดไม่ได้มานานมารอบล่าสุดอยู่ต่างประเทศ
ค่ะยังอุตส่าห์จะวีดีโอคอลให้กับเรานะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

โอ้โหไม่เจอกันนานนาน
ก็นึกว่ามันจะจบแล้วนะเรื่องนี้นะ
ยังตอนแรกไม่กล้าเชิญอาจารย์ปรเมฆตั้งแต่ข่าวดัง
เขินเชิญรองอธิบดีมาคุยเรื่องสามสิบล้าน

วันก่อนไปเชียงใหม่เขาก็ถามเรื่องสามสิบล้านนี่แหละ
เราก็บอกว่ารอให้สารตัดสินเถอะ
ผมไม่ได้ชี้อะไรผมเพียงแต่บอกให้ฟังว่า
ตักกะของคดีมันอยู่ตรงไหน
แล้วที่เราบอกว่าคดีนี้สุดท้ายเนี่ย

สุดท้ายคดีที่ปรีชาฟ้องจรูน

หรือไม่ไต่สวนแล้วเราก็บอกว่าจริงเนี่ย
คดีหลักมันก็คือว่าใครเป็นเจ้าของ

คดีของคุณครูปรีชาไปก่อนที่ฟ้อง

อันนี้ก็เป๊ะตามที่เราคาดการณ์
ว่าหลักกฎหมายมันต้องเป็นอย่างนี้

เรื่องของการไต่สวนคดีใดก็แล้วแต่

ทีนี้เราอาจจะได้ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งน้อยลง
เพราะว่าทั้งทนายแล้วก็
คู่ความเองก็น่าจะกลัว

กับเรื่องของการที่มีคนปล่อยใช่ไหมมีคนปล่อยคุณอัจฉริยะเขาเป็นคน
ปล่อยใช่ไหมโอเคถ้าเขาปล่อยมาเราก็มาฟังดูว่าไอ้สิ่งที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างไร
แล้วเราไม่ได้บอกว่าจริงหรือเท็จนะของพวกนี้ต้องเข้าใจเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิด
คนในคดีจะเข้าใจผิดว่าเราไม่ใช่เรามานั่งดูว่าถ้าเขาพูดอย่างนั้นมันจะหมายถึงอะไรได้บ้างไหม
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะใช้เป็นพยานหลักฐานได้ไหมพัฒนาการของโลกมันแค่ข้ามคืนมันก็เปลี่ยนนะ
ค่ะอาจารย์จริงคดีที่จะสามารถบอกได้ว่าตอนนี้ที่เรารอกันอยู่เนี่ย
ก็คือคดีที่สารจะตัดสินว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
คดีที่ต้องบอกว่าคดีที่คุณครูปรีชาฟ้อง หมวดจรูนซึ่งศาลกำลังไต่สวนต้องสองขั้นตอนนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งสารไต่สวนก่อนแล้วถ้าสารไต่สวนแล้วว่ามีมูลก็ยังไม่จบนะ
แค่มีมูลน่าเชื่อว่าจะน่าจะเป็นแล้วก็ต้องสืบพยานกันยาวเหยียดเลยถ้าอย่างนั้น
แล้วไปฟังตอนจบ อันนี้นะแต่ถ้าศาลไต่สวนแล้วศาลบอกเฮ้ยไต่สวนแล้ว
มันพยานหลักฐานของคุณครูปรีชาฟังไม่ได้คดีไม่มีมูลอันนี้เราก็จะเกิดเรื่องใหญ่อีก
เพราะถ้าไม่มีมูลสารไม่รับฟ้องพอไม่รับฟ้องก็ต้องไปไต่สวนคดีของคุณจรูนที่ฟ้องคุณปรีชา
เรื่องหนึ่งไม่มีมูลและเรื่องนี้มันจะมีไหมมันก็อาจจะมี ใช่ไหม อืม
แล้วทุกเรื่องมันก็จะเดินต่อไป ผมคิดว่าศาลก็คงทำอย่างนั้นแหละ
ดิฉันไม่อ้างว่าคดีไหนต่อคดีไหนก่อนนะอาจารย์เอาเนื้อหาก่อน
ล่าสุดเนี่ยนะคะที่มีการ ช่วงต้นวันเนี่ยก็ทนายตั้มก็ถูกนะคะถูกร้องกรณีที่ว่า
ละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่ามีภาพไฟล์เสียงแล้วก็เอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง
ซึ่งจบไปแล้วแต่สารท่านเตือนสารท่านเตือนแล้วก็ได้วางแนววางประเด็นแล้วเรียบร้อย
ในวันที่สี่ที่ผ่านมาอาจารย์คำถามคือว่า
วันที่จะมีการไต่สวนในช่วงปลายเดือนนี้เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ มันมันจะต้องยาวไหมอาจารย์ ครับ
เพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้คือในศาลอย่างเป็นทางการ
แต่นอกศาลเนี่ยไปแบบว่าโอ้โหใจเนี่ยไม่รอแล้วกองเชียร์นะ
คือมันไม่รู้จะใช้คำว่าชัดอะไรอีก

จริงความยาวประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ

ในช่วงที่เราตัดมาเราตัดตั้งแต่จุด

ไม่ได้มีการแปะไม่ใช่นะคะ

อ่าไม่แต่เราปล่อยยี่สิบเจ็ดนาทีไม่ได้

ไต่สวนที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั้น
ตกลงอันนี้จะถูกใช้หรือไม่ถูกใช้ไม่รู้

ด้วยใจระทึกไม่แพ้สองฝั่งทีเดียว

มันขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย

ที่ทางรถทัวร์เนอะเหรอ อ่าตรงรถทัวร์นะมันนะ

แต่ไม่มีเจ็ดสองหกฉันก็ถามว่าอีดำเจ็ดสอง

แต่สองพันสองเนี่ยรวมลอตเตอรี่ที่เป็นเจ็ดสองหกเรียบร้อยแล้ว
แต่หนูสงสัย ห้าใบเนี่ยเท่าไหร่ห้าใบเท่าไหร่

เลขแบบประเทศหวยชุดทั้งหมดอะ จะเอา อืม

วันนั้นเธอก็ไม่ได้เล่าแบบนี้อะว่าไป

เอาเอาเอาว่าไป เสร็จเรียบร้อยฉันก็มันก็บอกอาจารย์เดี๋ยวไปเอาที่เลสซิตี้วัน วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะ
เพราะหนูจะไปธุระที่บ้านแม่ที่สุพรรณแต่หนูจะกลับมาแล้วหนูจะนัดเจออาจารย์ที่เลสซิตี้
เพื่อจะ สองหกวันที่สามสิบเอ็ดเป็นตลาดนัดวันอังคาร อาจารย์เลือกสอนกี่โมง วันที่
เออ เขาบอกเลิกสอนประมาณบ่ายสามครึ่งหรือสี่โมงเนี้ยอะงั้นเจอกันสี่โมงครึ่ง
พอสี่โมงครึ่งของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดฉันก็ไปเลสซิตี้ เพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่
มันก็เห็นฉันปั๊บมีคนที่จะเป็นยี่ปั๊วก็ยืนอยู่ข้างมันแหละ
ที่เอาลอตเตอรี่เจ็ดสองหกมาให้มันอะ พอฉันมาถึงปั๊บอีชื่อปัวก็บอกเลยว่าไอ้ผู้หญิงชื่อพัดอะ
อาจารย์เจ็ดสองหกไม่ใช่เลขของอีดำนะ เลขในในเป็นที่หนูเอามาจากกองสลาก
เนี่ยหนูห่วงมากแต่รักอาจารย์หนูฝากอีดำไว้แล้วอาจารย์เอาไปเลย
ฉันบอกงั้นเอามาสิ อีดำก็ควักที่เอวควักที่ที่ที่มันเป็นกระเป๋าที่ที่เป็นโดเรมอนมันอยู่หน้าหน้าท้องมันอะ
กระเป๋าซิบซิบอะมันก็รูดมันก็หยิบลอตเตอรี่มาเป็นมัดเลย
เลขชุดน่ะ มันก็คลี่คลี่ไปก็ไม่เจอเจ็ดสองหก
พอไม่เจอเจ็ดสองหกมันก็บอกฉันว่า เอ๊ะกูเอามาให้แล้วนะว่า
แต่ทำไมหาไม่เจอ ฉันบอกว่าเอางี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอายังไง
อาจารย์มันมีเลขสองแปดสองอีกนะที่อาจารย์อยากได้นะ
อาจารย์เอาไหมที่มันเคลียร์นะ ฉันบอกสองแปดสองก็ชอบฉันอยากได้
ฉันก็เอาด้วย มันก็เลยบอกอาจารย์ ถ้าอาจารย์จะเอาสองแปดสอง
อาจารย์ต้องไปกดเงินมาอีก ตรงนั้นมันมีตู้ เอ ที เอ็ม พอดี
ฉันก็ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม อีกสองแปดสอง อีกเท่าไหร่
อีสี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามรวมแล้วอีกตรงนั้นอีกสองพัน
ฉันก็กด เงินให้มันอีกสองพัน สองพันทีนี้ฉันก็บอกว่าอืม อืม
เอาจะได้เจ็ดสองหกอย่าง มันบอกหาไม่เจอว่าตัวเอง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมารุมซื้อนะ เดี๋ยวตัวเองไปซื้อของตลาดนัดก่อน
เดี๋ยวกลับมาเอา พอไปเดินซื้อของตลาดนัด ฉันก็ซื้อของเสร็จอะไรต่ออะไร
น้องโมก็โทรมาว่าพ่อหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้เหลือหนูคนเดียว มีแต่ผู้ชายถึงนั้นหนูกลัว
พ่อมารับหนูเลยฉันว่าอ่างั้นเดี๋ยวไปรับ
ฉันก็บอกมันว่าเดี๋ยวมาเอานะเดี๋ยวไปรับลูกก่อน
เอาลูกมาตลาดนั้นด้วย ฉันก็ไปรับนโม
เสร็จฉันก็กลับไปหามัน พอกลับไปหามันเนี่ย
มันบอกว่าอาจารย์อาจารย์เอาไปแล้วนะ
ไม่มีหรอกที่หนูอะจะบอกอะ
กูยังไม่ได้รับจากเองเลยนะ เองหาให้ดีสิ
คืออันนี้คือตอนต้นของ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่ปล่อยออกมาในเพจนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการไป
คือการเรียกขานชื่อคือมันเป็นตัวบอกเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
เรื่องนี้คือเกี่ยวกับใครบ้างแต่อาจารย์คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ
จริงเพจของชมรมที่ว่าเนี่ยปล่อยคลิปเยอะ ปล่อยคลิปเยอะ
แล้วเสียงก็เยอะตัวละครเก่าก็มีตัวละครใหม่ก็เพิ่มคำถามนะอาจารย์ค่ะ ครับ
ไม่ว่าเนื้อเรื่องจะบอกอย่างไรก็แล้วแต่อย่างแรกที่ต้องพิสูจน์ให้ได้คือ
เสียงใช่ไหมใช่ไหมคะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ต้องสู้อันดับแรกเลยไหมคะ
อันดับแรกก่อนเพราะเสียงมันเรียนแบบได้เลยเราเห็นไหมพระพยอมเนี่ย
คนเรียนแบบได้ตลอด ใช่ไหมแต่ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเขาพูดถึงคุณครูปรีชา
คุณครูปีชาปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงคุณครูปีชา อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้ว
เว้นว่าคุณครูปีชาจะยอมรับเสียงคุณครู ถ้าไม่ยอมรับก็ยังฟังไม่ได้
แต่ถึงว่ายอมรับแล้วมันก็ยังฟังไม่ได้ทั้งหมดอะนะผมว่านะ อ้าวทำไมอะคะ?
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันต้องเอาเทปเนี่ยคือเราก็ต้องเข้าใจก่อน
เสียงในเทปหรืออะไรก็ตามใจเนี่ยโดยปกติศาลจะไม่เอามาฟังเพื่อการลงโทษ
เพราะว่ามันมันดัดแปลงต่อเติมได้เห็นไหมที่บอกเสียงเสียงหลวงพระพยอมอย่างนี้
มีการเรียนแบบเสียงท่านนายกจิ๋วอย่างนี้
มีการปลอมได้แต่ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วมันจะใช้ไม่ได้เลยสิทั้งหมดไหม
มันก็ไม่เชิง ถ้าลำดับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสอดคล้องต้องกันตรงกับเสียงที่พูดถึง
เช่นพอพูดวันนี้อ้างถึงเมื่อวานแล้วเมื่อวานมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆ
และพูดต่อไปวันหน้าจะทำอย่างนั้นแล้วก็ไปทำอย่างนั้นจริงๆ ค่ะ
น้ำหนักมันก็รับฟังได้แต่เพียงว่า นะรับฟังได้แต่เพียงว่าเหตุการณ์นั้นจริง
ใช่ไหมแล้วบอกว่าวันนั้นไปแจ้งความไว้กันแนะนำอย่างนี้แล้วนี่
มันก็จะจริงอยู่อย่างอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ถ้าฟังอย่างเมื่อกี้เนี่ย
มันมีประเด็นที่น่าสนใจเทปชุดนี้ตรงที่ว่า สลาก กินแบ่งรัฐบาลอยู่ในมือของคนที่พูดตัวเองชื่อปรีชาหรือยัง
ใช่ไหมเพราะยังยืนยันในเทปว่าไม่ได้รับไม่ได้รับอีดำยังไม่ได้ให้
ที่ก็พูดกันอยู่เนี่ย ใช่ไหม ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปสอดคล้องกับการว่าได้รับลอตเตอรี่หรือยัง
หรือจะทำลอตเตอรี่หายหรือไม่ ทีนี้มันต้องลำดับความเยอะ ค่ะ
แต่เฉพาะท่อนแค่นี้เนี่ยยังเอาไม่ได้แล้วนะเพราะมันมีหลายท่อนเหลือเกิน
ต้องเอาทุกท่อนมาต่อกัน ให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมกับอาจารย์ได้ฟังแบบจริงๆอาจารย์ได้ฟังทั้งหมดแล้วนะคะคุณ ผู้ชมบางท่านก็คงฟังทั้งหมดแล้ว เราจะเอามาบาง อืม ครับ
แต่อาจารย์ขอกลับไปก่อนนะคะ ในวันที่มีการไต่สวนว่าเราหมายถึงวันที่สี่นะ อ่าวันที่สี่ นะคะ อ่าที่มีการไต่สวนกันเนี่ยนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยเท่าที่ทนายคือทนายวรยุทธ์ทนายครูปรีชาเนี่ยบอกน้อยมาก จนแทบเรียกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่นั่นเป็นสไตล์ ในขณะที่ทนายตั้มก็บอกน้อยกว่าเดครับ วันที่สี่ครับ สี่ มิถุนาอ่า ครับิม
บอกมาเหมือนกันบอกว่าไอ้จังหวะที่ดูแล้วมันจะมีน้ำหนักแล้วเขาเขาเขาถามเพิ่มอ่าฉันไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรสักค้าน อ่า สักค้าน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของไลน์ ที่มีการสนทนากันนะคะ
แล้ววันนั้นคุยกับทนายเดชาว่าจริงแล้วการไต่สวนนี้เนี่ย
สิ่งที่จะทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าต้องพิสูจน์ว่าถูกผิด

หมายถึงว่าไม่ยกตัวอย่างเช่นนะคะคือคนที่ขอสารวันนั้นเนี่ยต้องเป็นฝั่งครูปีชาใช่
เพราะว่าตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องครูก็สู้เอง
ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอาจารย์หรือดิฉันต้องเป็นฝั่งทนายตั้ม
คืออาจจะไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดทั้งหมดก็ได้
แต่จะต้องทำให้ศาลเห็นว่าสิ่งที่ทางฝั่งครูปีชายกขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานไม่มีน้ำหนัก

ก็ได้แต่จริงประเด็นของคดีที่คุณครูปรีชาต้องทำการไต่สวนให้ศาลเห็นเนี่ย
มันมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเรื่องจริงเรื่องเดียวก่อน
คือหนึ่ง ลอตเตอรี่ฉบับนี้คุณอยู่ในความครอบครองของครูปรีชาแล้วมันหาย

ต้องทำให้เห็นว่าครอบครองแล้วหาย

แล้วข้อเท็จจริงในความว่าลอตเตอรี่ไปอยู่ที่คุณจรูน

มันก็มีมูลที่ไปฟ้องเขาไปแจ้งความเขา
แต่จะผิดหรือถูกนี่ยังไม่รู้ไง
เพราะว่ามันจะกลายเป็นเก็บได้หรือว่าไปซื้อเองเนี่ยเราไม่รู้

หนึ่งคุณได้ซื้อและคุณครอบครอง
คุณครอบครองแล้วมันหาย
ไม่ได้ไม่ได้ไปพูดถึงประเด็นว่าคุณ
คุณจรูนเนี่ยยักยอกของตกหรือรับของโจร
อันนั้นยังไม่ต้องพิสูจน์ยังไม่
ต้องพิสูจน์เพราะฉะนั้นเป็นประเด็นของการลงโทษแล้ว

ที่คุณครูปรีชาทำหายนี่คือประเด็นอยู่แค่นี้เอง
อาจารย์จริงแล้ววิธีการต่อสู้

คือการเรียกภาษาฝรั่งอะไร

สมมุตินะคะว่ามีใครสักคนหนึ่ง

มันตรงกับประเด็นที่เกิดขึ้นไหม

แต่พอเราฟังพอเราฟังคลิปแล้วเราเอ๊ะ

ลอตเตอรี่ที่เขาสั่งไว้ทำไมไม่ให้เขา
ทีนี้ดิฉันเคยถามอาจารย์คล้ายแบบนี้ว่า

หรืออาจจะเชื่อได้จริงไหมว่า
ครูปรีชาในข่าวเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาตั้งแต่แรกว่าวางแผนมา
โอ้โหจะไปแต่งเรื่องจะไปอย่างนั้นจะไปอย่างนี้
คือก็สั่งซื้อจริง
แล้วก็เชื่อจริง

แล้วแม่ค้าเนี่ยก็เป็นพยานยันให้
คือด้วยบริสุทธิ์ใจจริงว่าเนี่ย
อันนี้นะอันนี้ที่ผมฟังนะ
ผมก็ว่าสั่งซื้อจริงนั่นแหละ

ไอ้เจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าโอกาสคนที่จะซื้อเลขทีเดียวสามตัว

เดี๋ยวถ้าเสียงเป็นครูปีชานะ

เอาถ้าสมมุติว่ายันมาสั่งซื้อจริง

ใช่สิ่งที่ทางเพจที่ปล่อยคลิปออกมา

ครูปีชาไม่ได้มีอยู่ในมือ

จบตรงที่ครูไปรับ

กลับมาแล้วแม่ค้าบอกเอาไปแล้ว

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าฟังพร้อมกันค่ะ

ไลน์มาเลยว่าอาจารย์
ได้แล้วนะเลขนี้เจอแล้ว

อาจารย์ได้ได้ดีใจฉันก็ดีใจหาเจอแล้ว
เอองั้นจะไปเอาตัวเองอยู่ไหน

ทีเนี้ยวันที่หนึ่งมันก็มาหาที่บ้านฉันจริง

ฉันก็วิ่งออกไปจากบ้านนะนะจะไม่ได้ไปโรงเรียนออกมาที่
รำคาญพอฉันฉันฉันงุนงิดฉันก็เลยนอนอยู่บ้านเพราะฉันจะซื้อหวย เสร็จเรียบร้อยฉันก็ออกไปดูอ้าวทำไมไม่มีสองเจ็ดหกเจ็ดสองหกอีกล่ะ มันบอกจะมีได้ยังไงหนูให้อาจารย์มาแล้ว ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าบ้านว่าไม่ได้ให้ไปเออ

สรุปว่าอ่าสรุปอาจารย์ยังไม่ได้ก็แล้วกัน

ลูกชายมี ไม่ก็มีลูกชายได้
ทำไมจะไม่ได้ เพิ่งออกจากคุกมา

มันชอบขโมยลอตเตอรี่ฉันไปนะครู ไม่รู้ เออ
ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ที่ครูนะลูกชายฉันต้องขโมยไปแน่

ตอนที่ไปเอาที่ที่ร้านไม่ได้มา

คนซื้อไปรับลูกไปทำอะไรมาก่อนกลับมาไม่ได้

แล้วก็พอวันหวยออกที่บอกว่าอยู่บ้าน
พอออกไปถึงหน้าบ้านก็ไม่มีให้อีก

คือแบบนี้ถ้าสมมุติจริงแล้วถ้ามันเปิด ยี่สิบเจ็ด นาทีเลยเนี่ยนะคะ

คนในคลิปเนี่ยยังสามารถปฏิเสธได้อีกหรือ

ถ้าพูดถึงเสียงในคลิป

ชาวบ้านคิดว่ามันเหมือนมันเหมือนนะอันที่๑

ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นที่อ้างอิง

ตอนแรกเราฟังรู้สึกไปมีอ้างไปรับลูก

คนก็ต้องดูคนตรงนั้นตรงไหม

ถ้าจะมีการสร้างขึ้นมา

ก็ปฏิเสธไปว่าไม่ใช่เสียงตัวเอง
ที่สร้างเนี่ยข้อมูลแบบนี้มันข้อมูลรอบตัว

เราต้องฟังทั้งหมดแล้วนะว่าว่าเขาสร้างได้หมดไหม

ถ้าที่ผมฟังอยู่นี่นะ

ทีนี้ถ้าไอ้คนที่มันสร้างเนี่ย
ต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี

คนนั้นเกี่ยวข้องอันนี้คือจุดที่น่าสนใจ

ถึงขนาดพิสูจน์คลื่นความถี่

ที่เราดูไหมดูในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่า

ระดับคำการใช้คำ

แต่ของบ้านเราเทคโนโลยีตรงนี้ยังไม่ดีพอ

ที่ผมบอกนะเหตุการณ์เหล่านั้นมีไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นมีไหม

หมั่นไส้อีผอนี่ใช่หรือไม่
คือพวกนี้มันตรวจสอบได้ถูกไหม
ถ้าคนที่จงใจกลั่นแกล้ง
แล้วมีข้อมูลอย่างนี้เนี่ย

เอาข้อมูลเหล่านี้มาประติดประต่อ

คือดิฉันไม่ทราบว่าจะถูกเอาไปใช้ในศาลหรือเปล่า

ซึ่งการที่เราตัดชื่อเพจนี้ออกไปก่อนนะ
ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนปล่อย
คลิปเสียงภาพวีดีโอภาพนิ่ง
หลังจากที่คดีที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานพวกนี้

จำเป็นต้องรู้ไหมคะว่าใช้หรือไม่ใช้ในศาล

ผมมีคดีที่เคยทำในคำภาษาธิกาก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าอ่านสักสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
โจทย์จำเลยนี่ทะเลาะกันแล้วอัดเสียงเอาไว้
แล้วก็เอาเสียงนี้ไปใช้ในศาล

สารดีกาก็รับฟังอย่างที่บอกไง
รับฟังว่าเออใช่มันอัดกันจริง

แต่ลำดับเหตุการณ์ที่มันพูดข้อเท็จจริง
มันไปตรงกับข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริง
เขาก็เลยฟังว่าเสียงนี้มันใช้ได้
แล้วมันก็อธิบายความตรงอื่นได้อีก
สมมุตินะคะว่าเสียงที่ว่านี้ไม่ได้อยู่ในรายการ

แล้วเนี่ยอันนี้ออกสื่อแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นออกเพจเขาข่าวช่องไหนก็พูดถึงอะไรเนี่ยนะคะ

ในการเรียกหลักฐานเพิ่มด้วยตัวเอง
โดยที่ไม่อยู่ในบัญชีของทั้งสองฝั่งได้ไหมคะ ไม่ได้ศาลไม่ทำครับ
ไม่ทำครับ ต้องยื่นนะถ้าศาลทำเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าศาลไปเข้าข้างคนใดคนหนึ่ง เห็นเทพีเจสสิก้าไหมคนกบ ต้องยื่นให้ท่าน
การยุติธรรมเทพีกระบวนการจะต้องปิดตา แค่นั้นคือไม่รับรู้เรื่องอื่น
ศาลเนี่ยจะไม่เอาข้อเท็จจริงนอกสำนวนมาพิจารณา

ทีนี้แปลว่าอะไรคะฉันไต่สวนไม่ได้

แต่ชั้นพิจารณาคดีเนี่ยระบบสาร

แล้วมันมีอยู่จริงหรือไม่สารก็อาจจะเรียกได้

อันนี้ที่ อันนี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ สารก็เรียกได้

ในชั้นในชั้นพิจารณาคดี

ทีนี้ถ้าสมมุติศาลท่านไม่ใช้
ไม่ใช้ดุลพินิษฐ์ไม่ใช้อำนาจท่านเรียก
คำถามคือว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ในชุดหลักฐาน
พยานที่ทนายทั้งสองฝั่งมีอยู่แล้วเนี่ย
แล้วแบบเฮ้ยอันนี้มีด้วยหยิบไปใช้ได้ไหมคะ?
หมายถึงว่าทนายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยิบเอาไปใช้

ว่าทนายต้องใช้อยู่แล้วแหละ

เหมือนที่ยกตัวอย่างคดีให้ฟังเมื่อสักครู่ไง

มันไม่ได้อยู่ในรายการที่จะใช้

เวลาสืบพยานต้องยื่นบัญชีระบุพยานใหม่อีกรอบหนึ่งไง

ต้องเข้าใจนะเรายื่นบัญชีระบุพยานไปแล้ว
แล้วต่อมามีพยานหลักฐานอันสำคัญ
ที่จะชี้เป็นชี้ตายของคดีได้
คู่ความก็มีสิทธิ์จะขออนุญาตสารอ้างได้
โดยอ้างว่าเพิ่งทราบว่าเพิ่งเห็นเพิ่งมีเพิ่งพบ
หยิบมาให้ศาลพิจารณาได้

คลิปที่ผ่านมามันก็ส่วนหนึ่งนะคะมีน้ำหนักส่วนหนึ่ง
คลิปนี้โอ้โหบานเลยนะ

คือคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
พูดว่าสั่งซื้อกลับจากต่างจังหวัดไปเอาที่ตลาด ครับ

อ้างบอกให้ไปแล้วเจ้าตัวที่สั่งซื้อบอกยัง ยัง
ถัดมาวันหวยออกแม่ค้าบอกจะเอาไปให้

คนซื้อออกไปหน้าบ้าน ก็ไม่มีให้อีก
แล้วก็พูดเหมือนกับแบบเปลยขึ้นมาสงสัยลูกชายตัวเองแม่ค้านะ
และเนี่ยค่ะที่จะให้คุณผู้ชมฟังแล้วเดี๋ยวเราไปโฆษณา
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อคืออีกวันถัดมา
จะบอกพฤติการแม่ค้าและพวกจากคำบอกเล่าของคน

ทีนี้มันก็ไปหาฉันที่โรงเรียน ตอนวันที่สองตอนบ่าย
แต่สองตอนเช้าเนี่ยฉันว่างครึ่งวัน
รถมันเปื้อนเพราะบ้านหมู่บ้านฉันมันทำ

มันขับรถไปหาฉันสามคนผู้หญิง

อาจารย์อาจารย์ลอตเตอรี่ยังอยู่ไหม

อาจารย์ไปแล้วก็บอกเธอไม่ได้ให้ฉัน ฉันยังว่าเธอไปเลย ให้เธอไปหา
แล้วเธอก็บอกว่าลูกชายเธอขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลอตเตอรี่ ไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอก อืม
แต่ตอนนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านฉันก็บอกทำยังไงล่ะเนี่ย
มันบอกอาจารย์ต้องไปแจ้งความฉันจะไปเป็นพยานให้
จะเอาต้นคั่วให้เอาเลขข้างเคียงให้เอาเลขชุดให้อะไรให้
ฉันก็บอกว่าที่ฉันงงๆนะที่นี่ฉันเชื่อเธอนะ
ยังไง มันก็บอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรหนู
หนูไปเป็นพยานให้ที่กองสลากอีต้นขั้วก็มาด้วยอีอีต้นอีอีเนี่ยนะ
ชื่อพัดเนี่ย สรุปไปที่โรงพักตำรวจก็บอกว่าอาจารย์ หลักฐานทั้งหมดเนี่ย
อาจารย์ถูกต้องแล้วอาจารย์ไปกองสลากจะเล่าเรื่องกองสลากให้เธอฟังนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ตำรวจเขาก็บอกว่าข่าวมันดังทั้งจังหวัดเลย
ตลาดนัด ฉันสงสัยว่ามันคงควักควักออกควักเข้ามันคงนำล่นอะ

ทีนี้ฉันก็คิดในใจว่า มันคงเป็นบุญเป็นกรรมอะ
ดวงดวงเรายังไม่ถึงอะมันถึงได้หายไปไง
ลอตเตอรี่อะ

ตำรวจบอกฉันว่าตำรวจบอกฉันว่าอาจารย์
มันไม่ใช่ถูกพับหรอกมันเอา ลอตเตอรี่ มัน เจตนายักยอกลอตเตอรี่อาจารย์อีเนี่ยเจตนา ใช่ไหม
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ ตำรวจจับได้แล้วว่าลอตเตอรี่อยู่ที่มัน
อีเนี้ยตุกติก อืม
แล้วตำรวจเขาบอกว่าตอนที่ฉันมันมันพาฉันไปแจ้งความนะ
ก่อนที่ฉันจะไปมันจะมาหาฉันที่โรงเรียน อีสองคน เนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว อืม
ว่าลอตเตอรี่ รางวัล ที่หนึ่งมันหาย เออ ทีนี้ ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความตำรวจก็บอกว่าโอ้ยยังไม่รับแจ้งความหรอกเรื่องรางวัลที่หนึ่งมันจึงมาตามฉันว่า ถูก ลอตเตอรี่อ้าว
อ้าวเออทีนี้ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ

ฉันมันเก็บไว้เอง ฉันก็ว่าอย่างนั้นแล้วเพราะเลขมันสวยถูกไหมล่ะ อืมใช่ แล้ว มันเกิดคิดในใจว่า ไม่ให้อะนึกออกปะ ใช่แล้วมันคงคิดว่าถ้าแกลืมก็ลืมไปไม่ลืมอะไรเงี้ย ใช่แต่ฉันนะตอนเนี้ยมันก็โทรหาฉันตั้งแต่เมื่อวานแล้วร้องไห้ร้องห่มว่าอาจารย์หนูจะติดคุกไหมเนี่ย ติดแน่ถ้าอาจารย์แจ้งความแต่ตอนนี้ฉันแค่บันทึกหลักฐานประจำวัน
ให้กับคุณดำเนี่ยเจ้ามือหนูเองเออพอภายในห้านาทีอาจารย์ก็มาถึงแล้ว แต่ทำไมมันบอกลอตเตอรี่หายไป
เพราะฉะนั้นนะอีดำเนี่ยเป็นจำเลยคนที่หนึ่ง
เดี๋ยวนิดนึงถามแค่นี้พอแล้วตำรวจเนี่ยมันหลายคนไหมเธอที่มันจะช่วยเหตุและเรื่องเนี้ย

ชุดหนึ่งแกก็ให้ไปร้านให้ไปแบ่งกัน
เขาก็ขอมาเท่านี้ แต่เขาบอกเขาก็ขอมาเท่านี้ แต่เขาบอกอย่ารับอย่าไปเล่าให้ใครฟัง

ให้ไปเถอะหลานให้ไปเถอะแต่มากกว่านั้นไม่ได้นะ
งานเนี้ยเขาก็พูดให้ฟังว่าการที่จับคนร้ายได้ มันต้องมีแถลงข่าวสื่อ
เพราะตอนนี้ทุกคนในจังหวัดกาญรู้ว่าเป็นเงินเป็นเงินของอาจารย์
การจะคืนเงินอะต้องคืนผ่านสื่อ
ถามไม่ถูกเอาอย่างนี้อาจารย์

เอางี้นะคะ สมมุติว่าเนื้อเรื่องที่คุยกันทั้งหมดคือเนื้อเรื่องหวยสามสิบล้านครับ
พูดนี่ก็กลัวไม่ได้อยากเข้าไปเกี่ยวข้องว่าจะพาดพิงอะไรเลยนะเนี่ย
สมมุติคือเรื่องหวยสามสิบล้านอันเดียวกันเลยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้น้ำหนักเนี่ยไปเทที่แม่ค้าแล้วนะ
คือเหมือนกับที่เรียนบอกอาจารย์คราวก่อนและต้นรายการว่า
ถ้าเราฟังไม่ว่าจนถึงตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ต้นเรื่องเนี่ยไม่น่าจะเริ่มที่ตัว

ไม่น่าจะเริ่มที่ครูปีชาถ้าเรื่องนี้คือหวยสาม
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าเป็นเรื่องจริง
ก็จริงถ้าฟังอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาที่เป็น
ขบวนการอะไรตั้งแต่ต้นหรอกนะ
อันนี้อันนี้โต้แย้งคนที่เคยบอกเป็นขบวนการ

แต่ทีนี้จะถูกมองได้ไหมคะว่า
ไม่ได้วางแผนตั้งแต่แรกไม่ได้กะตั้งแต่แรก
แต่เหมือนกับภาษาปากก็คือเอากับเขาด้วย
แล้วไปเรื่อยไปเรื่อยไปด้วยกัน

จะผิดในลักษณะ นี้ไหมคะ ก็ต้องต้องไปใช้แนวคิดของแบบ
ผู้การกองปราบหรือผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
มันเกิดอาการมโนขึ้นมา

จากการที่คนพูดมากเนี่ยนะ
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไอ้ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจ

มันก็คือมันดุลสมมุตินะ
สมมุติถ้าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ
แล้วถ้าถ้าถ้ามีการฟังอย่างที่เราฟังเนี่ย
มันก็อาจจะไม่ต้องลงเต็มเหยียดอะไรหรอก

เป็นเรื่องที่เกิดการสับสนการเข้าใจผิดกัน
มโนเอาเองคิดเอาเอง

พอไปแล้วมันเดินหน้าแล้วมันถอยกลับไม่ได้ไง
เพราะว่าแต่ละคนก็ล้วนมีศักดิ์ศรีทางสังคม

แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ยังจะต้องสู้กันต่อ
ก็คือว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคดีจริงเนี่ย
คลิปนี้เนี่ยจะทำให้จะทำให้ง่ายต่อคุณลุงจรูน
เท่ากับว่าต่อให้มีการสั่งซื้อ
ต่อให้มีบทสนทนาในโทรศัพท์ว่ามีการสั่งซื้อ

ใช่แต่ว่าลอตเตอรี่ยังไม่ได้อยู่ในมือ

เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะอ้างได้ว่าเป็นของเขาแล้ว

ให้เงินที่จ่ายไปแล้วจ่ายไปให้แม่ค้าแล้วก็ตามเหรอคะ
ต้องมีการส่งมอบโดยปกติเนี่ย
อย่างสมมุติว่าเราซื้อปากกาสิบด้าม
มันกองอยู่ในร้อยด้ามต้องแยกสิบด้ามออกมาก่อน
แล้วก็ส่งมอบให้เขาไปอันนั้นกรรมสิทธิ์อาจจะโอนแล้ว

เลขบอกเลขแค่นี้เป็นเลขชุดมันจะใช่หรือไม่ใช่เรายังไม่รู้ไง

ใช่ไหมมันก็ต้องมาเถียงกันในประเด็นข้อกฎหมายอีก
หรือรับของโจร สมมุติถ้าเราเปลี่ยนมุมใหม่
แม่ค้ารักไป มันยังเหลือข้อหารับของโจรอยู่นะ

แต่คุณลุงจรูนจำไม่ได้นี่ว่าตัวเองเอาจากใคร

แต่ว่าแต่ว่ามันมีติดข้อหารับของโจรอีกข้อหานึงใช่ไหม

ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ

เพราะว่าตั้งแต่ต้นตักกะของเหตุและผลประการที่หนึ่ง

จะใช้เป็นพยานหลักฐานใช้ได้แค่ไหนอย่างไร
อันนี้เป็นกรณีศึกษาที่ดีมากเลย
แต่ที่แน่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะมีการปล่อยคลิปเสียง
อยู่มากมายกี่คลิปก็แล้วแต่

ไต่สวนที่ครูปรีชาจะฟ้องเองเนี่ยนะคะ

คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงฝ่ายคุณครูนี่คงไม่ใช้

ใช้ว่าคุณพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า

การไต่สวนเขาเอาอะไรไต่สวน
เพราะตัวจำเลยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยื่นบัญชีพยานอยู่แล้ว
แต่สมมุติเขาเบิกความพาดพิงถึงคลิปเสียง

เขาใช้สำหรับการซักค้านได้
แต่ไม่ใช่อ้างเป็นพยานหลักฐาน

ในฝั่งของทางคุณวรยุทธ์ทนายของครูปรีชาเนี่ยนะคะ
มีรายชื่อพยานจำนวนมากเลย

ถ้าฝั่งหนึ่งมีน้ำหนักเรื่องคลิปโอ้โหคลิปมาเลยนะคะ
กับอีกฝั่งหนึ่งพยานบานเลยนะคะ

ปกติฟังพยานบุคคลและเอกสารที่มันประกอบ

แล้วมันอาจจะต้องจบเกือบทั้งเรื่องด้วยซ้ำไป
อาจารย์อาจารย์จะยังเป็นรองอธิบดีที่พูดเรื่องนี้อยู่
ไม่เรามาพูดเรามาวิเคราะห์ชวนกันคุยนะ
แต่เราคงไม่ก้าวล่วงในการวินิจฉัย

ก็ลองดูผมอยากถามอัจฉริยะ
เหมือนกันหมดได้ยังว่าคลิปเนี่ยเปิดออกมาแล้วหมดเรื่องรู้แล้ว
ทำเป็นซีรีส์หนังจีนไปเลยจบทีเดียว

ก็ยังไม่ได้ข่าวอะไรไม่ได้ให้น้ำหนักอะไร

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ยังมีอีกหลายข่าวละเอียดยิบเช่นเดียวกัน
วันนี้คุณอารัชพรนั่งคู่กันกับคุณภาคภูมินะคะ